ส่วนเหตุการณ์นี้ต้องเตือนเลยค่ะช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะหลายพื้น
นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกโคราชฝนตกแล้ว

เขาบอกว่าจุดนี้เนี่ยฝนตกเมื่อไหร่รถลื่นตกถนนตลอด
เขาบอกตามสถิติมีมาเป็นร้อยคันแล้ว
ล่าสุดนะคะเอาแค่วันนี้วันเดียวเนี่ยเก้าคันรวดค่ะ
จุดเดียวกันหมดเลยคือหน้าเต็นท์ขายรถมือสองค่ะ
เข้ากรุงเทพนะคะ คือรถเสียหลักกันตรงเนี้ย
นี่ดูคันนี้เห็นไหม เกือบนะคันขาวนี่เกือบอยู่เหมือนกันนะ
ใช่เกือบเหมือนกัน เนี่ยค่ะถนนลื่นแล้วทุกคนขับกันมาเร็วไง
ประเด็นอะพอขับมาเร็วปุ๊บคันขาวนี่เหมือนจะถอยลงไปช่วยแหละเพราะคันนั้นหนุนลงคูไปแล้วค่ะ
แล้วตรงนี้เป็นคูน้ำหมดเลย อ๋อ นี่ออกมาแล้วคนขับ เลยจะช่วย
คันที่สองมาแล้วปาดปุ๊บปัดออกไปเลย โอ้โห ทิ่มลงไปเลยค่ะ
นี่เต้นรถเต้นนี้เขาบอกว่าเกิดบ่อยมากเลย ก็เขาบอกเป็นร้อยคันจุดเนี้ย
ถ้าเอาสถิติที่มันเคยเกิดขึ้นมาค่ะ นู่นนู่นกันนู่นโอ้โหนู่นเข้าไปนู่นบรรทุก
ใช่รถบรรทุกเล็ก อ่าคันต่อมากระบะใช่ไหม เออ นี่
เหมือนจะรอดเหมือนจะรอดไม่รอดค่ะ มัน ปัดเลยอะ อุ้ยนี่ สองโอ้โห
แสดงว่าถนนตรงนี้มัน โอ้โหนี่ นี่ ตู้ทึบเมื่อกี้ล่วงลงไปทั้งคัน
แล้วนี่ กระบะอีก คือเหมือนพุ่งลงไปตรงๆเลยเห็นป่ะคะ
แสดงว่าถนนเส้นนี้มันต้องมันต้องมีอะไรแล้วล่ะมันถึง
มันต้องลื่นมากเพราะว่า ใช่ค่ะ หนักขนาดนี้เนี่ย
คือเหมือนกับว่าบังคับพวงมาลัยไม่ได้ภาพที่เราให้เห็นมีห้าคัน
จริงวันนี้วันเดียวเก้าคันรวดนะคะแต่อย่างที่บอกว่ารถวิ่งมาด้วยความเร็วเกือบจะทุกคันเลย
แล้วก่อนที่จะตกเนี่ยเหมือนปัดมาส่วนใหญ่จะมาจากเลนกลางกับเลนขวาค่ะ
ปัดมาแล้วก็พุ่งพลวดลงไปในคูน้ำเลยนะคะครับเนี่ยมีตั้งแต่ของวันนี้เนี่ยเก้าคันใช่ไหมคะ
ถ้าย้อนไปยี่สิบสี่กันยายนตีสามมีคันหนึ่งเหมือนกันเป็นกระบะตู้ทึบ ครับ
พุ่งลงคูน้ำนี่นี่ตีสาม ยี่สิบสี่กันยายนค่ะ มาแล้วมันไปเลย จุดเดิมจริงๆนะคะ ยี่สิบห้ากันยายนตอนเที่ยงอะ
กระบะอีกเหมือนกันเสียหลักถนนลื่นจุดเดิม นี่ คือภาพเนี่ยเราไม่ได้แบบเพลย์ซ้ำเลยนะคะ โอ้โห
ครับ รถนี่ไม่ซ้ำคันกันเลยจริงๆ นี่ถ้าไม่มีร่องน้ำตรงนี้เนี่ยอาจจะกระแทกแรงกว่านี้นะ
อาจจะฟาดรถอาจจะฟาดเสาอาจจะเจ็บหนักเผลอไฟลุกก็เป็นไปได้นะ
บางทีถ้าเกิดพุ่งเข้ามาด้านในนี่เห็นไหมที่เต้นรถก็ต้องวิ่งออกมาดู
ใช่ค่ะ ทั้งวันนะวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่เนี่ยวันเดียวเก้าคันนะคะเห็นบอกวิ่งมาดูกันทั้งวันเลยเนอะ เนี่ย
พนักงานที่เต้นรถบอกว่าตั้งแต่สร้างถนนมาตรงจุดนี้กับจุดใกล้เคียงเนี่ยมีรถเสียหลักตกข้างทาง
เพราะลื่นน้ำฝนมาร้อยกว่าคันแล้วอะค่ะ ส่วนใหญ่เคราะห์ดีตรงที่ว่าได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อย โอ้โห
แต่เขาบอกว่าถ้าฝนยังไม่หยุดตกอะ สงสัยสถิติได้เพิ่มแน่ ตกกันไม่เว้นแต่ละชั่วโมงเลยจริงๆ อืม
แต่พอมาวันนี้พอฝนตกช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยรถก็ตกข้างทางกันแบบต่อเนื่องรัวๆเลยค่ะ

ทุกครั้งที่ฝนตก อืมทุกครั้งที่ฝนตก ครับ ตอนลงนี่มีผู้บาดเจ็บไหมฮะ
ก็มีแบบช้ำๆนิดหน่อยครับ ไม่เจ็บมากครับ อ๋อครับไม่เจ็บอะไรมาก
แต่มันมีเด็กลงมันมีเด็กด้วยนะครับ และและโดยรวมแล้ว
ตั้งแต่เขาก่อสร้างถนนมาเนี่ย กี่คันนะบ่อยไหมฮะ โอ้เกือบร้อยเหรอพี่ เกือบร้อยแล้วครับ ร้อยครับ คือตอนนี้พนักงานเต็นท์รถเองก็บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมา
ดูหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดจากอะไรถนนมันเทลาดเอียงมาทางคูหรือเปล่านี่นี่ครับ
เหตุการณ์ล่าสุดคือมีเด็กอยู่ในรถด้วยเด็กตัวเล็กอะ
คือถึงแม้มันจะมีคูน้ำก็จริงคนเจ็บเล็กน้อยก็จริง
แต่มันก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าแล้วครั้งต่อไปมันจะรุนแรงกว่านี้ไหม
มันเป็นเพราะถนนหรือเป็นเพราะถนนลื่น